อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมีหนุ่มเร่ร่อนใช้ก้อนหิน
เหรอคะอ่าลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าคนนี้
เขาไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนเขายืนอยู่นิ่ง
ใช่ค่ะสุดแขนเลยนะคะเต็มแรงแบบนี้นะคะมีรถที่ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะ
ผู้ชายคนนี้ถูกนำตัวมาสอบสวนถามว่าทำไปทำไม
เขาบอกว่าอยากจะข้ามถนนแต่ไม่มีใครจอดให้
ก็เลยต้องคว่างให้เขาจอดให้เขาหยุดตัวเองจะได้ข้ามถนนไป
เขาบอกแบบนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
ซึ่งเขาจอดอยู่ริมถนนบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
จุดนี้คือถนนซุปเปอร์ไฮเวย์หน้าวัดเจ็ดยอด
มุ่งหน้าสี่แยกรินคำอำเภอเมืองเชียงใหม่
ระหว่างทางมีรถยนต์และรถจักรยานยนต์จอดอยู่นะคะ
โดยที่เกาะกลางถนนเขาบอกว่าในภาพเนี่ยก็จะเห็นแบบเนี้ย
มีผู้ชายสวมเสื้อสีขาวกางเกงขายาวสีดำ
อยู่เกาะกลางถนนใช้ก้อนอิดก้อนหินปลาใส่รถที่จอดอยู่หลายคันเนี่ย
บางคันวิ่งมาก็ต้องหักหลบไง
เพราะว่าเห็นข้างหน้าหักหลบข้างหลังก็ต้องหักหลบตาม
แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้วมีรถยนต์ถูกก้อนหินก้อนอิฐและท่อนไม้ปาใส่กระจกหน้ารถแตกไปสามคัน
บางคันถูกหินปลาใส่กระโปรงหน้ารถได้รับความเสียหาย
คือโดนทั้งกระจกโดนทั้งกระโปรงหน้ารถอะคุณ
อันตรายนะคือพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ลงเลยนะคะที่สี่แยกรินคำนะคะเป็นตำรวจจราจรประจำสี่แยกนี้
เขาก็มาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ก็อายุประมาณสักสามสิบปีได้ค่ะ
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพช้างเผือก
ไหนสอบสวนหน่อยว่าทำไมอยู่มาทำแบบนี้มาคว่างก้อนหินคว่างไม้ใส่รถทำไม
เขาบอกว่าก็โมโหอะคนจะข้ามถนนน่ะทำไมไม่มีรถคันไหนมีน้ำใจจะจอดให้สักคันเดียว
ก็เลยคว่างทั้งไม้คว่างทั้งหินที่มันอยู่ตรงนั้นแหละจะได้หยุดขับ

ลองเดินหาสะพานลอยหรือว่าทางม้าลายดูนะ

นายชาตาอินอายุสี่สิบเก้าปี
สักครู่นี้นะคะคือมันมีหลายคันแต่มีอยู่คันหนึ่งได้พูดกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
บอกว่าเล่าเหตุการณ์แบบนี้บอกขับรถมาตามถนนเส้นนี้แหละเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
ผ่านจุดนี้ก็คือวัดเจ็ดยอดจะไปทางสี่แยกรินคำ
เห็นผู้ก่อเหตุยืนอยู่เกาะกลางถนน จู่ๆก็ใช้ก้อนหินปาใส่หน้ากระจกรถของตัวเอง
จนแตกเลยเป็นรูเนี่ยคนนี้นะคะรถคันนี้นะคะ
แต่เขาบอกว่าเคราะห์ดีคือตกใจแต่สามารถควบคุมสติได้
ควบคุมรถไว้ได้ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
อันนี้จริงนะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าตกใจหักซ้ายหักขวา
แล้วมีรถตามมาด้านหลังพอดี เรื่องใหญ่เลยค่ะ
และแต่ละคันคือขับรถเร็ว ใช่เพราะฉะนั้นสติสำคัญที่สุดนะคะ
รวมถึงคือไม่ได้พูดถึงเฉพาะคนขับรถนะคนข้ามถนนก็ต้องมีสติด้วยเหมือนกัน
เนาะคือมันมันอันตรายค่ะคือคุณโมโหก็จริงแต่ว่าไอ้ก้อนหินที่คุณคว่างไป
ถ้ามันไปเข้าศีรษะคนขับเนี่ยนั่นสิโอ้โหถึงชีวิตมีนะโอกาสแบบสูญเสียได้นะคะ